คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นตีกัน
ที่ร้านเป็นร้านอาหารกึ่งผับนะคะ

ช่วงดึกวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
แต่กลายเป็นว่ามันมีวัยรุ่นอยู่ฝั่งหนึ่งที่เขามีปืนด้วยค่ะ
อันนี้เป็นภาพจังหวะที่เกิดเหตุนะคะคือรวมแล้วเนี่ยบาดเจ็บไปสามคนดูภาพตามลูกศรสีแดงเลยนะคะนี่ค่ะ

ในบอยคือนายชนายุทธ์น้อยหมออายุสามสิบหกเป็นอศประจำอำเภอเชียงแสนนะ
นี่ค่ะก็มีลักษณะของการเอาขวดแก้วไปตีหัวกันด้วย

บอยเดินไปที่รถที่จอดอยู่ริมถนนไปเอาปืน

พยายามแบบดันด้นไปให้ถึงหน้าร้านให้ได้

หยิบปืนออกมาจากในรถของตัวเองอะนะคะ ครับ
ลักษณะตอนนี้คือยังชุนละมุนกันอยู่

แล้วลักษณะตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าในบอยคนนี้
ครับ ยิงปืนขึ้นฟ้าก่อน
นี่นี่ชี้ชี้เข้าไว้แล้วก็เหมือนกับเดิน

เอาปืนในรถเพราะรถจอดอยู่ข้างทางนะคะ
ก็ใกล้กับที่ร้านนี่แหละ
แต่ตอนนี้จังหวะชุนละมุนกันอยู่นะคะ
เดินพยายามจะเดินไปเดินไป
พอหยิบปืนออกมาจากรถเนี่ยค่ะครับ
คือยิงปืนขึ้นฟ้าไปก่อนนัดหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นเอาปืนตีหัว
นายโกศิลป์วงใหญ่อายุยี่สิบห้าปี

ในสินก็บาดเจ็บ ครับ
ในบอยเอาปืนตีหัวในสินอยู่เนี่ยนะคะ

กระสุนไปโดนหน้าอกของนายจิรายุ
แจ้งจันทร์อายุสี่สิบเอ็ดปี

กระสุนมันปืนลั่นไปโดนประหลัดอำเภอเชียงแสน

เขายืนพิงรถอยู่คนนี้ค่ะ
แล้วกระสุนก็ไปโดนรถลูกค้าคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องจอดอยู่ตรงนั้น

มันก็เลยเป็นภาพชุลมุนอย่างที่เห็น
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้

คือนายจิรายุแจ้งจันทร์อายุสี่สิบ
หลัดอำเภอเชียงแสนที่ยืนพิงรถอยู่อะค่ะ
แล้วในบอยเอาปืนตีหัวในสินแล้วกระสุนมันแบบปืนลั่นกระสุนไปโดนหน้าอกอะนะคะ
หน้าอกด้านซ้ายทะลุชายโครงเลยนะ
นายชนายุทธ์น้อยหมออายุสามสิบหกหรือในบอย
ตัวเองยิงเองก็เจ็บเองด้วยนะคะ
มือเจ็บหัวเจ็บเพราะว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นเอาขวดแก้วตีหัว
ก็โดนมาตั้งแต่ในร้านด้วยนะ ใช่ค่ะ นายโกศินวงใหญ่อายุยี่สิบห้าหรือในศิลคนนี้คือคนที่โดนในบอยเอาปืนตีหัวค่ะ แล้วปืนก็ไปลั่นโดนนายจิรายุนะก็เลยเนี่ยรวมแล้ว ครับ
ที่ร้านเกิดเหตุค่ะ วันนี้ปิดเงียบนะคะ ตำรวจสภเชียงแสนสั่งปิดสามวัน เพราะอยู่ในขั้น ครับ อ๋อ
ตอนการทำสำนวนคดี แต่บนพื้นยังมีคราบเลือดอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม ได้ไปคุยกับนายโกศินทร์วงใหญ่หรือในศิลป์หนึ่งในคนเจ็บด้วยนะคะครับ
คนที่โดนเอาปืนตีหัวค่ะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเขากับเพื่อนหลายคนเลยก็นั่งดื่มกินกันอยู่ที่ร้าน
ไปเจอกับกลุ่มของประหลัดอำเภอเป็นสิบคนซึ่งก็มีในบอยอยู่ด้วย
กลุ่มนี้ก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีในบอยเป็นรุ่นพี่ที่เคารพนับถือกัน
ต่อมาก็มีวัยรุ่นกลุ่มอื่นในร้านกลายเป็นว่ามันมีการทะเลาะวิวาดกัน
ในบอยเหมือนกับด้วยความที่ตัวเองเป็นรุ่นพี่อะค่ะก็เข้าไปห้าม แล้วเหตุการณ์มันก็สงบลง
ต่อมาวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าใช่กลุ่มเดียวกันกับที่ในบอยเข้าไปห้ามหรือเปล่า
กลุ่มนี้ค่ะกรูมาทำร้ายในบอยตามที่เห็นในคลิปอะค่ะเอาขวดแก้วตีหัวในบอยด้วยนะคะ
ในบอยก็บาดเจ็บในบอยก็เดินไปที่รถก็เห็นนะว่าในบอยกำลังถูกรุมทำร้ายก็ตัดสินใจเดินออกไปจะไปช่วยระงับเหตุ
แล้วก็เห็นว่าในบอยถือปืนออกมายิงปืนขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่ง แล้วก็เดินมาหาเขาในสินบอกในบอยก็เดินมา เอาปืนตีหัวเขาเฉยเลย อ้าว

ใช่ตั้งใจจะเข้าไปห้ามด้วยซ้ำ กลายเป็นว่าพอเอาปืนมาตีหัวเขาเนี่ยปืนลั่นไปใส่ประหลัด ที่ยืนพิงรถอยู่ด้วย
เขาบอกเขางงเลยนะคะในสินบอกงงมากทำไมในบอยเอาปืนมาตีหัวเขาเขาจะเข้าไปช่วยระงับเหตุแท้
แต่พอเอาปืนตีหัวเขาแล้วเนี่ยเขาก็งงเลยมึนเลยไปโรงพยาบาล
ครับหลังเกิดเหตุในบอยมาขอโทษค่ะ

เป็นใครตีหัวไว้ก่อนเนี่ยก็เลยยืนยันว่าจริงแล้วเนี่ยตัวในสินเองที่โดนปืนตีหัว
ตัวในบอยที่มีปืน รวมถึงกลุ่มประหลัด

น่าจะเป็นลักษณะของการเข้าใจผิดกันด้วย
นี่ค่ะเลยกลายเป็นว่าในสินที่ถูกปืนตีหัว

ประหลัดที่โดนยิง

แล้วเลือดมันไหลเข้าตาค่ะ

เข้าใจผิดคิดว่าในสินคือกลุ่มวัยรุ่น
ที่มาทำร้ายตอนแรกตามคลิปภาพในกล้องวงจรปิดคลิปนี้

เลือดไหลเข้าตาเลยเขาบอกอย่างนี้นะคะ
ที่เอาปืนมายิงขึ้นฟ้าก็แค่อยากจะระงับเหตุและป้องกันตัว
ไม่ได้ตั้งใจจะเอาปืนมายิงใครจริง
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นแล้ว
อยบอกว่าก็ยอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์ออกทีวีอะไร

ตำรวจสพเชียงแสนก็ตั้งข้อหาในบอย
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ทีนี้ค่ะวัยรุ่นที่เอาขวดแก้วไปตีหัวในบอยตั้งแต่ต้น
ตามคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดคลิปนี้
ตำรวจบอกว่าก็เรียกมาคุยนะคะ

คือต้องรอให้ในบอยไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
ส่วนอาการเจ็บของประหลัดนะคะที่โดนยิงโดนลูกหลงเข้าไป

อยู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
คือถึงแม้คุณจะเป็นเจ้าหน้าที่นะเป็นอศใช่ไหม
เอาปืนไปเก็บไว้ที่รถก็จริงอะ
แต่คุณไปดื่มกินอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมคุณก็ไม่ควรจะวิ่งไปเอาปืนอยู่แล้ว
จริงก็สมมุติถ้าโดนทำร้ายร่างกายตั้งแต่ในร้าน
บาดเจ็บก็ไปแจ้งความเลยออกจากร้านไปแจ้งความเลย

คือเวลาไปดื่มไปกินไปเมาอะไรกันแล้วก็มีอาวุธอยู่ใกล้ตัวอย่างนี้

เลยกลายเป็นเรื่องที่มันบานปลายนะคะ